มาดูหน่อยค่ะโอ้โหนี่ชาวบ้านเขาบอกเขาสุดทนจริง
เพราะว่าฝูงลิงมันป่วนมันออกมาอลวาดชุมชน
ดูสินั่งอยู่ข้างหลังดิฉันเนี่ยกลัวกลัว
นะคะ ชาวบ้านบอกว่าตัวมันใหญ่ด้วยนะ

ว่าตัวมันใหญ่ขนาดไหนแล้วมันมาป่วนอะไรบ้าง

ชาวบ้านบอกว่าเนี่ยลิงน่ะมันหลุดมานะ
แล้วก็มากินหากินอยู่ตรงเคหารามชุมชนริมคลองสองต้นนุ่นเขตมีนบุรีค่ะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
คือด้วยความที่มันอยู่ในกรุงเทพอะเนาะ
แล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอลิงหลุดมาแบบนี้ค่ะ
ทีนี้เราก็ไปคุยกับทางนางดะคนในชุมชน
บอกว่าลิงมันหลุดมาตั้งแต่สิบหกกันยานะ

ไม่มีบ้านไหนหรอกเลี้ยงลิงน่าจะมาจากที่อื่นแหละ
ก็เลยถามไงว่าตอนนี้มีอะไรเสียหายแล้วหรือยัง

แต่กลัวไงไม่รู้ว่าลิงมันดุขนาดไหน
จะไปกัดจะไปทำอันตรายเด็กหรือเปล่า
เพราะว่ามันมีอยู่ตัวนึงที่มันตัวใหญ่

พอมันเจอคนเนี่ยมันมันแยกเขี้ยวขู่
ฉันขู่ไม่เหมือนลิงเลยแต่ก็ นี่คุณ
มันแห่เลยนะ ใช่อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปจับไปดูแลหน่อย
หรือว่าจะเอามันไปอยู่ที่ที่มันเหมาะสมต่อไปได้ไหม
เพราะชาวบ้านเขาก็ภาวะกันอยู่เหมือนกันนะคะ
เออนะฮะ อืม